ส่วนที่ปฐุมธานีเนี่ยนะคะเอาอีกแล้ว
ถูกขโมยรถจักรยานยนต์และเหตุผลเนี่ยเคยเตือนกันแล้วนะคะ
คิดว่าลงจากรถไปทำธุระแป๊บเดียวเสียบกุญแจคาไว้ อ่า
มันก็คิดว่าเอ้ยคาไว้อีกแล้วเอาไปง่ายจัง
มันก็คิดแบบนี้เหมือนกันเนี่ยนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
พฤติการของคนร้ายไว้ได้อ่าเดินมาแล้วเดินผ่านมารอบแรก
ไปที่จุดนี้ชี้พิกัดหน่อยหน้าร้านนุ้ยไอทีตำบลบางภูน
อำเภอเมืองปฐุมธานีเดินผ่านไปรอบแรกแล้วก็เดินกลับมาอ่า
ในวงกลมสีแดงเดินกลับมาแล้วนะคนร้ายเนี่ยนะคะ
และคุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยจุดนั้นเนี่ยที่เขาเข้ามาขโมยเนี่ย
มีผู้หญิงนั่งคล่อมรถจักรยานอยู่แท้แต่เขาก็ไม่ได้สนใจนะ
เนียนแบบนี้เลยเหมือนเป็นรถจักรยานยนต์ตัวเองเลย
ขึ้นคร่อม กุญแจมันมีอยู่แล้วเนี่ยสตาร์ทปุ๊บหลบหนีไปเลยเนี่ยนะคะ
ไปสอบถามเจ้าของรถที่ถูกขโมยชื่อว่านายกะนวัฒน์เพลียซ้ายอายุห้าสิบสี่ปี
เล่าให้ฟังเมื่อก่อนเกิดเหตุตัวเองก็ขี่รถมาที่ร้านคันนี้แหละ
จะเอาโทรศัพท์มาซ่อมมันเป็นร้านไอทีไง
เอ้ารถที่จอดอยู่ตรงนั้นมันหายไปไหนแล้วเนี่ยนะคะ
เห็นพฤติการของคนร้ายชัดเจน
เขายอมรับเลยเขาชะล่าใจเองเสียบกุญแจทิ้งไว้
เพราะว่าคิดว่าแป๊บเดียวเข้าไปแป๊บเดียวเอาโทรศัพท์ไปทิ้งไว้ซ่อมแป๊บเดียว
ตอนนี้เดือดร้อนมากค่ะเนื่องจากรถคันนี้
ต้องให้ลูกขี่ไปโรงเรียนตอนนี้
ก็ต้องหารถคันใหม่ให้ลูกด้วยนะคะเสียเงินเสียทองเพิ่มไปอีก
เบื้องต้นผู้เสียหายนำกล้องวงจรปิดไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สภปากคลองรังสิตตำรวจก็กำลังติดตามให้อยู่นะคะ